มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับครอบครัวของน้องตะจากจังหวัดสุราธานีครับเขาตอบคำถามไปครบสี่ข้อแล้วแต่จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตครบหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับในช่วงนี้ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ดีนะครับและรวมทั้งอนาคตทางการศึกษาก็ดี
พวกเราเอาใจช่วยครอบครัวนี้จริง

ครับ พร้อมที่จะฟังเฉลยไหมครับ ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง พร้อมครับ
จังหวัดสุราธานีครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดสุราธานีมีเกาะทั้งหมดจำนวนกี่เกาะ
ข้อสาม หนึ่งร้อยแปดเกาะ
น้องหนูนาเลือกตอบตัวเลือกที่สาม หนึ่งร้อยแปดเกาะซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถ้าถูกข้อแรกรับห้าพันบาท

เกาะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กซึ่งมีมากถึงหนึ่งร้อยแปดเกาะ
นับว่ามากที่สุดเป็นอันดับสามของประเทศรองมาจากจังหวัดพังงาที่มี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เกาะ
และจังหวัดภูเก็ตที่มีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เกาะ
โชคดีลูกทำได้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องตะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
เย้
ถ้าไม่ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว
เงินล้านอยู่ไม่ไกลนะครับ
มาลุ้นข้อสองกันต่อว่าจะได้เงินหมื่นกับข้อนี้หรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องไทยรัฐทีวีครับ

ผังรายการของสถานีไทยรัฐทีวี
รายการเกมต่อชีวิตออกอากาศในช่วงเวลาใด

พ่อดำเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ

รายการเกมต่อชีวิตออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
เวลาเต็มก็คือห้าสิบห้านาทีนั่นเอง
ที่มันมีนิดนึงในใจผมนั่นก็คือ
ไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียวเท่านั้นเองครับ
เพราะถ้าผิดข้อนึงเนี่ยเราพลาดโอกาสลุ้นเงินล้าน
ก็อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้หมดโอกาสลุ้นเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสน
ก่อนจะลุ้นเงินแสนเราไปลุ้นเงินหมื่นกันก่อนกับข้อต่อไปครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องซิลลี่ฟูล
อัลบั้มในภาพนี้วางแผงในปีใด

ตัวเลือกที่สามพศ

ลุ้น เอาใจช่วยลุ้น ต้องถูกเท่านั้นลุ้น ผิดครับ แค่นี้

ของวงศิลฟูวางแผง

ทำให้ผู้คนทั้งประเทศรู้จักซิลลี่ฟูล
โดยเพลงฮิตในอัลบั้มนี้ได้แก่เพลง

ตอนนี้เราพลาดเงินแสนแล้วแต่ไม่เป็นไร

จะได้เงินหมื่นกลับไปบ้านหรือไม่ในวันนี้นะครับ

สวมเสื้อสีอะไร

ถูก

เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ พ่อถ่ายรูปบัตรประชาชน
พ่อใส่เสื้อสีเทาสิ่งที่เราปลื้มใจและเราภูมิใจเนี่ย
เงินหมื่นเราก็ปลื้มใจนะฮะปลื้มใจแทนแต่สิ่งหนึ่งเลยอะ
ผมปลื้มใจในสิ่งที่ว่า ด้วยความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
นี่คือพ่อ ลูกสาวคนนี้ดูแลเอาใจใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ
เขาจำได้ว่าพ่อหวีผมยังไงพ่อใส่เสื้อยังไงในบัตรประจำตัวประชาชน
เล็กทำได้ สรุปกันก่อนนะครับว่าตอนนี้นะฮะ
เงินรางวัลของครอบครัวน้องตะจากจังหวัดสุราธานี
ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท
เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้นะครับทางรายการเราจะมีค่าเดินทางให้
ค่าเสียเวลาค่าอาหารค่าที่พักต่างหากนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินหนึ่งหมื่นบาทที่ได้ในรายการในวันนี้
เพราะว่าเขาจะได้ไปใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะครับ
หนูจะเอาไปทำอะไรก่อนลูกหนึ่งหมื่นบาทนี้
เอาให้พ่อไปใช้จ่ายในบ้าน
ให้พ่อไปใช้จ่ายในบ้านกันก่อน ครับ
อย่าท้อนะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ
แต่สำหรับคนยากคนจนแล้วเงินหนึ่งบาทมีค่าสำหรับพวกเขามาก
วันนี้เขามาทำกันได้เนี่ยได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
เชื่อเถอะครับว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นค่าอาหาร
ยังได้ซื้อข้าวสารกินกันได้อีกหลายมื้อ

แล้วก็ป้าเล็กเป็นกำลังใจให้นะป้านะ
อย่าท้อนะสู้ต่อไปนะครับ
ผมหวังว่ารายการออกอากาศไปแล้วเนี่ย
คงจะมีผู้ใจบุญที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวของพ่อดำ

วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้รับรู้ถึงวิกฤตชีวิต
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับทุกชีวิตบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าวันนี้ครอบครัวของน้องตะจะไปไม่ถึงฝัน
แต่ก็ถือว่าเวทีนี้นะครับ
ก็คือบันไดก้าวสำคัญที่จะทำให้น้องตะและครอบครัวได้รับโอกาส
ในการช่วยเหลือจากคุณผู้ชมรายการเกมต่อชีวิตของเรา
ไม่มีใครครับที่จะต้องร้องไห้ไปตลอดชีวิต
ถ้าได้รับน้ำใจจากคนที่ปรารถนาดีต่อพวกเขา
เรามาร่วมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องตะกันคนละไม้ละมือนะครับ
ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ได้จะเอามาใช้จ่ายในครอบครัวครับ
และต้องขอขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตที่เปิดโอกาสให้ผมและครอบครัวได้เข้ามาในรายการครับ